ไปดูเรื่องนี้คุณผู้ชมเรื่องที่ทำเอาชาวโคราชหือหากัน

แล้วก็จะได้รับของที่ระลึกของชำรวยกลับบ้าน
แต่งานนี้สิคะของชำรวยเขาแจกแบบไม่ธรรมดา

ชาวบ้านอำเภอโนนแดงก็ไปร่วมแสดงความยินดีกับบ่าวสาวนะคะ
คือนางสาวนิพาวันแก้วระหันเป็นเจ้าสาว
เจ้าสาวเธอมีเป็นทายาทเขียงหมูรายใหญ่ประจำตลาดนนแดงเลยนะ

ลูกเขียงหมูเจ้าใหญ่ในเมือง

ส่วนเจ้าบ่าวคือนายเฉลิมทองมาค่ะ
ก็มีศักดิ์เขาเรียกว่าไงเป็นเจ้าของร้านส้มตำอะ
ร้านดังในขอนแก่นคุณคิดดูแล้วกัน
ร้านดังปะทะร้านดังในแขกเรือจะมากมายขนาดไหน

มีผูกข้อไม้ข้อมือกันไป
ร่วมแสดงความยินดีกันกับผู้บ่าวสาวนะคะ
แต่ไฮไลท์ที่หลายคนรอคอยเนี่ยสิคะก็คือ
การสุ่มจับรายชื่อแขก

เพราะมีแหวนทองคำแท้หนักยี่สิบห้าสตางค์คือสลึงหนึ่งเนี่ย
มอบให้กับแขกเป็นของ ชำร่วย แล้วมีถึงสิบ นี่ครับ อาจารย์ไม่ ทราบนะครับสามารถ คืนรางวัลได้ นะเฮ้ยคือพูดง่ายๆ

แล้วคุณคิดดูสิเงินกี่บาทเกือบหมื่นแล้วนะ

จริงค่ะคุณสิบวงเลยค่ะ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวบอกว่าอยากจะตอบแทนน้ำใจแขก
ที่มาร่วมแสดงความยินดี
อยากเป็นการตอบแทนให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ
ที่เสียสละเวลามาร่วมงานยินดีของเรา
มาเป็นเกียรติในงานยินดีของเรา
เราจึงอยากได้ให้สิ่งตอบแทนกลับไปค่ะ
คุณชิสา มาเล่าอะไรให้ฟังเอาวันนี้
ทำไมล่ะ โอ้ถ้ารู้ก่อนหน้านี้จะได้ไปด้ว

ได้รับแหวนทองเขาก็ใส่โชว์แบบนี้
เป็นงานวิวาสุดฮือฮาจริงนะคะ
จัดอยู่ที่บ้านของครอบครัวฝ่ายหญิง
ในพื้นที่หมู่สิบตำบลและอำเภอนนแดง
จังหวัดนครราชศรีมาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เอง
ก็มีความสุขสนุกสนานชื่นมื้นกันทั่วหน้า
เราสามคนชาวตลอดข่าวก็ขอแสดงความยินดีกับคู่รักนี้ด้วย
รักกันไปนานถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร

ช่วงนี้มีแต่งานแต่งจริง